เห็ดโคนมันกินอร่อยแม่เห็ดอีกลอยมันยิ่งกว่าเป็ด เห็ดไม่ดีคือเห็ดมะม่วงกินแล้วทองรวงน้ำตาเร็ด โอ้โหเห็ดเยอะจริงๆเขาบอกว่าโอ้โหมี เออระวังนะคุณ
จำได้ไหมครับว่าเห็ดพิษมันจะแตกต่างจากเห็ดธรรมดายังไงเนี่ย คุณ ระวัง ครับ
ระวังคุณเป็นมาริโอเหรอเก็บเห็ดนะ
ไปให้ทั้งสามท่านเนี่ยนะครับไปทำอาหารกันซะหน่อย
โดยเฉพาะเห็ดสีสดต้องระมัดระวังกันด้วยนะคุณ

ที่ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ

ถึงบอกไงว่าอะไรที่มันรูปร่าง

จริงถ้าเกิดเราไม่รู้หรือเราไม่เคยชินไปเก็บมา

ใช่นะฮะแล้วก็การไปเก็บเห็ด
ก็ต้องดูเรื่องของพื้นที่ในการเข้าไปด้วยนะฮะ
ในการดูแลตัวเองแล้วก็ดูเรื่องของกฎหมายด้วยนะครับ
คุณคุปตนันยังไงนะฮะเก็บได้กี่ดอกแล้วครับ
เข้าไปเก็บข้างในโอ้โหเจอเห็ดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย

ว่าอันไหนมันมีพิษอันไหนมันกินได้

จะไม่เสียชีวิตก่อนเพราะว่าตอนนี้มีข่าว
คนเสียชีวิตจากการเก็บเห็ดพิษนี้กิน
นะครับทั้งสามท่านทราบไหมครับว่าเห็ดเนี่ยเขาเกิดเยอะแบบนี้เขา
เกิดจากอะไร สปอร์ คือสปอร์เนี่ยใช่ แต่บางส่วนนะครับเขาบอกว่ามาแบบไม่น่านัดหมายเหมือนกันนะ อ่านี่ผิดเลยผิดเลย
ความจริงเนี่ยนะครับ ใช่เห็ดเกิด เราเรียนตอนเด็กๆ
จากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไหร่ เอ้า อันนั้นมันเหตุ

ทิศเป้ก็ไม่ยอมบอกเลยเข้าใจผิดมาตลอด

เอางี้ละกันฝนตกเยอะแบบนี้
นอกจากจะทำให้เห็ดงอกงามเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วเนี่ยนะครับ

โดยเฉพาะวันนี้วันศุกร์อย่างที่ได้บอกไปนะครับ
วันศุกร์เป็นวันที่ฝนจะเข้ามาในกรุงเทพ
ดังนั้นใครจะเดินทางสัญจรใครจะวางแผนทำกิจกรรม

สถานการณ์ฟ้าฝนในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยหลักที่เข้ามามีบทบาท
นี่คือเรื่องของคลื่นกระแสลมนะครับก็ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานเจอกันไปแล้วนะครับ

คุณผู้ชมดูครับตรงนี้เป็นกลุ่มเมฆ
แล้วก็กลุ่มฝนค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
กำลังจะค่อยเคลื่อนเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ถ้าหากดูในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับจากเรด้า
ก็พบว่าตอนนี้ครับก็มีกลุ่มฝนเล็กนะครับค่อยเคลื่อนตัว

ค่อยเข้ามาในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวใจกลางของกรุงเทพมหานคร

เพราะว่าอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้
ดังนั้นใครที่จะสัญจรในวันนี้

รวมถึงการจราจรในเส้นทางที่ต้องใช้สัญจรด้วยนะครับ
ทีนี้นี่คือการคาดการณ์ช่วงเจ็ดโมง
ยังสังเกตว่าฝนยังคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องในกรุงเทพ
ส่วนพื้นที่ทางตอนบนแถวกำแพงเพชรก็มีโอกาสตก

กลุ่มฝนนั้นมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ

ตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

กลุ่มฝนเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานนะครับปีกตะวันตกแล้วก็ภาคเหนือ
แล้วก็กรุงเทพก็มีโอกาสตกตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับ
อาจจะไม่ได้ตกทั่วกันทุกพื้นที่นะครับ

ทีนี้นะครับก็จะค่อยหมดลงไปในช่วงหลังหกโมงนะครับ
ฝนที่ตกมาในวันนี้ก็จะทำให้อากาศนั้นเย็นกว่าเมื่อวานนะครับ

ก็จะทำให้อากาศเย็นสบายเกิดขึ้น
แม้ว่าอุณหภูมิจะไม่ต่างกันเท่าไหร่

อุณหภูมิก็สูงขึ้นมาจากเดิมเล็กน้อยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาตรวจสอบเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแล้ว
ทีนี้ใครที่จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งวางแผนเดินทางท่องเที่ยวทะเล
อาจจะต้องเตรียมรับมือกันด้วยนะครับ
เพราะว่าท้องทะเลเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่หลายคนหน้าร้อนไปเที่ยวกัน
ตอนนี้กระแสลมค่อนข้างที่จะรุนแรง

เดี๋ยวผมขอไปเก็บเห็ดกันก่อนแล้วกัน
เห็ดต้องมีสียังไงนะฮะสีน้ำตาลน้ำตาล
แต่เข้าไปข้างในลึกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแบบจะมีเสือดำอยู่หรือเปล่านะฮะ ยังยังอยู่ไหมครับเนี่ย เอาไปเก็บเห็ด